และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดโครงการตามหาบุคคลในภาพพระราชกรณียกิจ
พร้อมทั้งได้เชิญบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกมาถ่ายทอดความรู้สึกในโอกาสที่ได้ถวายงานพระองค์ท่านค่ะ
และที่เห็นอยู่นี้นะคะคือคณะบุคคลในสิบภาพพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ซึ่งทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานเปิดตัวบุคคลในภาพขึ้นค่ะ
เพื่อเป็นการเผยแพร่พระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่าในด้านต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
นอกจากนี้ยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
พร้อมกันนั้นได้เชิญตัวแทน สิบเอ็ด บุคคลใน สิบ ภาพ มาเปิดเผยความในใจและความรู้สึกที่มีโอกาสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายงาน
แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารด้วย
นายเฉลิมชัยตรีนรินทร์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดนราธิวาสบุคคลที่อยู่ในภาพพระราชกรณียกิจที่สิบกล่าวว่า
เหตุการณ์ในภาพตรงกับวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานการจัดการแหล่งน้ำ
เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของราษฎรณบ้านบาวงอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
ขณะมีพระราชปฏิสันถารและทรงซักถามถึงการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาให้กับราษฎร
ซึ่งการได้มีโอกาสถวายงานในครั้งนั้นถือเป็นมงคลและเป็นเกียรติอย่างสูงสุดในชีวิต
ก็เป็นความประทับใจคือผมได้มีโอกาสถวายงานเกือบทุกพระองค์ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับสำหรับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ยก็ได้มีโอกาส ถวายงานร่วมกับทางคุณเทิดศักดิ์เนี่ยของกรมชลประทานเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับจนถึง สอง
ในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ครับก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับ
ที่ได้มีโอกาสรับใช้ใต้ใต้เบื้องพระยุคลบาทนะครับ
แล้วเป็นความเป็นผมถือว่าเป็นมงคลในชีวิตของผม
และเป็นความเป็นเกียรติอันสูงสุดของผมด้วยครับ
เช่นเดียวกับนายสุรเดช
เช่นเดียวกับนายสุรเดชสมิเปรมประสุทธิ์จังหวัดเชียงใหม่
และนายสมบัติปภานีชาวกะเหลี่ยงบ้านขุนแตะ
บุคคลในภาพพระราชกรณียกิจที่
เปิดเผยว่าแม้เวลาจะผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปี
แต่ยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดี
ถึงความห่วงใยอย่างล้นพ้นที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงมีต่อราษฎรในถิ่นธุรกันดาล
พที่มั่นคงครับก็มีความประทับใจ ครับผมเอง คนในพื้นที่ครับ เป็นเผ่าปากกยอ